นอกจากพี่ตูนแล้วนะคะวันนี้สิ่งที่หลายคนเป็นกังวลก็คือช่วงเวลาแบบอากาศ
ตอนเช้าขับรถออกจากบ้านมาคุณแจ๊กกะรีนเห็นไหมคุณขึ้นทางด่วนมาคุณดู
มันขมุกขมัวแบบนี้ ตึกแทบหายไปเลยคุณผู้ชม
แล้วที่สำคัญได้รับผลกระทบจากตัวเราโดยตรงอย่างเช่นนักแสดงสาวคนนี้
เดี๋ยวจะให้ดูรูปกันหลายคนตกอกตกใจเมื่อสไลด์มาเจออินสตาแกรมของเธอ
คิมเบอร์รี่แพ้ฝุ่นเกิดอาการแพ้ขึ้นมาคุณผู้ชมดูนะ
เขาไล่กันมาตั้งแต่วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สาม
ห้าวันคือช่วงพีคคือช่วงวันที่สาม
เธอยืนยันนะว่าเธอเนี่ยนะไม่ได้เกิดจากตาอักเสบนะ ไม่ใช่ค่ะเออ
แต่เกิดอาการแพ้ล้วนเลยตอนนี้ต้องใช้
ยาแล้วก็ทานยาที่มันมีสเตียลอยค่ะแก้แพ้แก้บวมไป
ก่อน จนอาการดีขึ้นมาบ้าง คิมเบอร์รี่ยังฝากทุกคนนั้นดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาค่ะ ใส่แว่นก็ได้ แล้วก็เป็นไปได้นะ ก็งดกิจกรรมกลางแจ้งไปซะเลยค่ะ
พร้อมติดแฮชแท็กค่ะแฮชแท็กคนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง
หลังจากนั้นนางเอกสาวก็โพสต์ค่า พี เอ็ม ของกทมวันนี้ว่า
พุ่งสูงไปกว่า๑เจ็ดสิบแปดนะคะ
พร้อมกับคลิปถ่ายวิวท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยฝุ่นพิษปกคลุมไปทั่วเมืองหลวงของเราเลย

คลิปนี้เธอลงเองเลยนะ คือออกไปข้างนอกเนี่ยมันก็ยังรู้สึกคันแบบยิบยิบ
ถ้าคนแพ้มากอะเออเกี่ยวกับเรื่องนี้บันเทิงไทยรัฐค่ะ
ไม่รอช้าได้สอบถามข้อมูลจากกรมอนามัยมาฝากด้วย
ง่ายเลยก็คือ หนึ่ง ให้ทุกคนนั้นเช็คค่าฝุ่นละอองตามแอปพลิเคชันทุกวัน
ก่อนออกจากบ้านก็เช็คสักหน่อยนะคะสองค่ะหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้ง
ผู้ป่วยโรคหอบหืดเนี่ยเยื่อบุตาอักเสบหัวใจและหลอดเลือดต้องระวังนะคะ
หากพบอาการผิดปกติให้รีบพบแพทย์โดยทันทีเลย
เราเนี่ยแหละที่ต้องเป็นดาราแล้วที่เราคนสนใจไง
ไปเนี่ยทำให้แบบว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยเขาคำนึง
แล้วก็เป็นห่วง ตรง นี้ด้วย อืมค่ะจะได้ จะได้ระวังกันมากขึ้นนะคะ